คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานซืนคือ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา
เรานำเสนอข่าวกรณีที่ทนายรณรงค์แก้วเพชรเนี่ยนะคะ
นำผู้เสียหายก็คือน้องนักศึกษาหน้าตาดี
อายุสิบเก้าปีไปแจ้งความที่กองปราบ
หลังจากที่ถูกผู้ชายคนหนึ่งอ้างว่าตัวเองเป็นโมเดลลิ่ง
ให้น้องถ่ายภาพเปลือยถ่ายคลิปเปลือย
กับการแคสติ้งงานรีวิวสินค้า

สุดท้ายน้องตัดสินใจถ่ายภาพเปลือยคลิปเปลือยส่งไป

ถูกนำไปขายต่อด้วยในกลุ่มลับเขาอ้างแบบนี้เนี่ยนะคะ
ล่าสุดคล้อยหลังอีกวันหนึ่ง
สามารถจับกลุ่มผู้ชายที่อ้างตัวว่าเป็นโมเดลลิ่งได้แล้วนะคะ

สังกัดค่ายทหารแห่งหนึ่งย่านบางเขน
ชื่อว่าพลทหารวิชากรชัยคชบาล

อ้างตัวนี่ไงคุณสุวัสรา
อ้างตัวว่าเป็นโมเดลลิ่งนี่นะคะ

พฤติกรรมทำตัวป่าเนี่ยยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ล่าสุดวันนี้ทนายรณรงค์แก้วเพชรคนเดิมค่ะ
เป็นประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
นี่เลยก็พาผู้เสียหายประมาณสิบคนค่ะ
ไปแจ้งความที่กองปราบเช่นเดิมเลย
ถามว่าไปทำไมวันนี้คือหนึ่งไปแจ้งความดำเนินคดีกับคนเดิม
พลฐานคนเดิมก็คือพลฐานวิชากร
อีกส่วนหนึ่งบอกว่าลองไปขยายผลซิ
ลักษณะพฤติกรรมพฤติการเนี่ยคือคล้ายกันเลย
หลอกสาวว่าจะให้รีวิวสินค้ารีวิวครีมอะไรต่าง
ให้ถ่ายรูปมาให้ก่อนแล้วก็เอารูปนี้แอบ
เอาใช้คำว่าแอบแอบเอารูปนี้ไปขาย ไปขายในกลุ่มลับ
ใช่เนี่ยคุณผู้ชมสองคนสองในสิบวันนี้ที่เดินทางไปด้วย
อายุสิบเก้าปีเป็นนักศึกษาที่เชียงรายน้องหน้าตาดี
ส่วนอีกคนเลยคนนี้นะเขาก็อนุญาตให้เปิดหน้าเปิดตา
ก็คือนางสาวชัชดาชำนาญนิชยาหรือว่าพรีมโรส
คุณพรีมโรสเป็นนางแบบอิสระอายุสามสิบปี
วันนี้ก็นำสองคนไปแจ้งความดำเนินคดี
ข้อหากับพลทหารเกณฑ์ที่ชื่อว่าวิชากร

ข้อหาที่สองความผิดพรบคอมพิวเตอร์
นำเข้าข้อมูลลามกอนาจารย์
ข้อหาที่สามคือผลิตสื่ออนามกสื่อลามกเนี่ยนะคะ
เราสอบถามผู้เสียหายก็คือน้องเอซึ่งเป็นนักศึกษาที่เชียงรายเนี่ย

ถูกผู้ต้องหาก็คือพลทหารวิชากร
อ้างว่าจะให้เงินครั้งละหลักหมื่นนะ

ก่อนหน้าที่จะไปขายเนี่ยเขาบอกว่าทำงานแบบนี้กับพี่ได้เงินนะ
ด้วยการนำภาพเปลือยของผู้หญิงคนอื่นเนี่ย
ส่งมาให้น้องเอดูว่าทำงานแบบนี้รายได้ดีมีเงินด้วย

ใช่น้องเขาก็เลยหลงเชื่อ
ก็เลยถ่ายทั้งภาพทั้งคลิปส่งไปให้พลทหารวิชากร
ยังไม่หนำซ้ำนะครับคุณผู้ชมทำตัวป่าทำตัวเสียด้วยค่ะ
บอกว่าน้องเออยู่กับพี่เนี่ยนะพี่จะเลี้ยงดูเป็นอย่างดีเลย

เมื่อสักครู่นี่ไงเป็นรายละเอียดที่เขาส่งให้บอกรายเดือนเดือนละ สามหมื่น บาท
ใช่ค่ะบอกว่าถ้าเกิดว่าอยู่กับพี่นะ
ให้พี่ดูแลพี่จะให้สามหมื่นบาทต่อเดือน
ตัวเองสุดท้ายก็หลงเชื่อตกเป็นเหยื่อ
งานก็ไม่ได้สุดท้ายก็ภาพเปลือย
ลามกอนาจารย์ที่ถ่ายไปให้พลทหารคนนี้
ก็ถูกเอาไปขายต่อด้วยเนี่ยนะคะ
ส่วนอีกคนก็คือคุณพริมโรสที่เป็นนางแบบนี้นะคะ
บอกว่าเธอเนี่ยคือโดนเอาภาพจากโปรไฟล์เฟซบุ๊กเนี่ย
ให้ผู้หญิงคนอื่นดูพลฐานคนนี้เอาไปให้ผู้หญิงคนอื่นดู
บอกว่าผู้หญิงคนนี้เธอเลี้ยงดูจ่ายรายเดือน
เอามาดูเป็นตัวอย่างนี่คือเด็กในสังกัด
เด็กในสังกัดประมาณนั้นเธอบอกว่าเธอได้รับความเสียหาย
ก็เลยติดต่อทนายรณรงค์เพื่อที่จะไปแจ้งความที่กองปราบด้วย
ทนายรณรงค์บอกว่าอยากให้ตำรวจขยายผล
นายรณรงค์บอกว่าอยากให้ขยายผลเครือข่ายนี้ด้วย
เพราะว่ากลุ่มนี้เป็นคนที่รับโอนเงินจากบุคคล

ซึ่งมีสมาชิกอยู่กว่า สามหมื่นห้าพัน คน
นี่แหละค่ะอย่างที่บอกแต่ก็ยังไม่ชัดเจนนะคะว่า
มิสเตอร์บีนกับพลทหารเนี่ยพลทหารวิชากรเขาคือคนเดียวกันหรือเปล่า
แต่พฤติการคล้ายๆกันนะ ค่ะ ใช่ค่ะ